ผู้ชมค่ะต่อที่ข่าวนี้ฉันเล่นใหญ่นิดนึง
ฉันจะร้ายกว่าที่เคยร้ายมาก่อน
มันยังไงอะคะคุณ
ฉันส่งใหญ่ขนาดนี้รับคุณเป้ยปานวาดนิดนึงละกัน

ห่างหายไปกลับมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
หลังแต่งงานมีครอบครัวก็ทุ่มเทกับการเลี้ยงลูกอะเนาะ
ก่อนจะกลับมาเนี่ยเคาะสนิมนิดนึงละกันนะคะ
พร้อมระเบิดความร้ายเลยฟาดฟันปะทะคารม
หลายคนคงเห็นแล้วนี่เลยจากทีเซอร์

ตาเนี่ยคุณแทบถลนออกมาอยู่แล้วนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยว่าดีใจมากเลยได้กลับมาแสดงนะคะ

เพราะว่าตัวเองแจ้งเกิดแล้วก็เติบโตมากับสายงานตรงนี้
รับนะว่ามีการเคาะสนิมพอสมควร
แต่จะผ่านหรือไม่ก็ต้องรอให้แฟนละครเป็นผู้ตัดสินนะคะ
แต่ที่แน่เลยรู้ไหมเวลาคุณเป้ยเขาอยู่บ้าน

คุณพ่อกับคุณลูกเขาเนี่ยนะจะมาเข้าขากันอย่างดีเลย
แม่ติดบทร้ายมาหรือเปล่าจากในละคร
โอ้โหเข้าขากันก็เป็นการแบบยียวนกวนเรา

แต่บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ให้ลูกสาวน้องปาลินได้เห็นนะคะ

กลัวเขาจะเรียนแบบไปทำกับคนอื่นค่ะ

ความสัมพันธ์กับคุณหนิงปณิตาเป็นยังไงบ้าง
กับคุณกะแตสุภักษรเป็นยังไงบ้าง

เมื่อวานนี้นะคะวันเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวกะแตค่ะ

มันก็ยังมีความรู้สึกดีมันตัดไม่ขาดหรอก
รักเหมือนเดิมแต่ว่าก็เอออยู่ในจุดที่แบบ

เราแยกออกมาดีกว่าแล้วเราก็สบายใจกว่าอะไรอย่างนี้
ความสัมพันธ์ก็ยังคงมีความเป็นเพื่อนกันอยู่
แต่ละคนมีภารกิจจะต้องทำ